คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุประทึกที่เกิดขึ้นบนท้องถนนและทำให้มีผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ
ใช่ค่ะรถกระบะคันนี้บรรทุกพวกยาสารเคมีต่างยาฉีดยุงต่างมา
แล้วปรากฏว่าขับมาทางตรงอยู่ดีๆคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูค่ะมันเกิดอะไรขึ้นระเบิดไฟลุกท่วมเลยค่ะ
โอ้โหแป๊บเดียวเท่านั้นเองเนี่ยนะคะไม่กี่วินาทีไฟลุกพลึบขนาดนี้
นี่เป็นวินาทีที่กระบะบรรทุกสารเคมีกระป๋องเนี่ยเสียหลักไปชนกับคอสะพาน
แล้วดูสิคุณผู้ชมระเบิดไฟลุกแบบนี้ค่ะ
นี่เกิดขึ้นที่ถนนสายเพชรกะเสมขาเข้าจังหวัดราชบุรีที่อำเภอโพธารามนะคะ
แล้วในจุดที่เกิดเหตุไปเจอซากรถเลย
ใช้คำว่าซากรถเลยโตโยต้าสีขาว

กระบะคันนี้เขาบรรทุกพวกสารเคมีต่างมา
ยาฉีดยุงน้ำยาต่างมาเต็มคันรถเลย
แล้วพอมาเกิดอุบัติเหตุเจอกับความร้อนแบบนี้
มันก็เลยระเบิดแล้วก็เป็นไฟลุกท่วมนะคะ
เหตุการณ์นี้คนขับเสียชีวิตค่ะ
คือนายภูวดลพลชำนาญอายุ สิบเก้า ปี

ตำรวจก็สืบสวนสอบสวน
แล้วก็ทราบว่าตัวผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ขับรถกระบะคันนี้มาไปรับสินค้ามาจากเอ่อ
ไปรับสินค้าจากบริษัทรับจ้างขนส่งบางนาตั้งแต่เมื่อคืน
จะเอาสารเคมีไปส่งที่ราชบุรี
พอมาถึงจุดที่เกิดเหตุคนขับอาจจะหลับใน
แล้วก็เสียการควบคุมไปพุ่งชนกับคอสะพาน
จนทำให้ระเบิดแล้วก็ไฟลุกจนทำให้เสียชีวิตค่ะ